พาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
ริมถนนมิตรภาพที่อำเภอพลมีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันหกคน
มาหาเรื่องคู่อริที่จอดรถกระบะอยู่ภายในปั๊มน้ำมัน
ทีนี้ค่ะทางฝั่งที่มาหาเรื่องมาก่อเหตุเนี่ยมีปืนด้วยนะคะ
คนที่อยู่บนรถกระบะเขาก็วิ่งหนีคนที่ไปใช้บริการในปั๊มน้ำมัน
เขาก็หลบกันแบบโอ้โหกระเจิดกระเจิงมากลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
คือวัยรุ่นที่อยู่บนรถกระบะเนี่ยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ก็ถูกทำร้าย ครับ
คนขับกระบะก็เลยรีบขับหนีออกไปจากปั๊ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นประมาณสักหกโมงครึ่ง

น้ำมันแห่งนี้นะคะไปถามพนักงานร้านอาหารที่อยู่ใกล้ใกล้
เขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคนกรีดร้อง
มองไปเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกัน
เขาก็วิ่งไปหลบหลังร้านไปหลบกับพนักงานคนอื่นค่ะ
ก็ไม่ทันได้ยินว่าเอ๊ะมันมีเสียงปืนเกิดขึ้นหรือเปล่า เห็นเขาทะเลาะกันก็วิ่งมาแป๊บนึงแล้วพวกหนูก็กลัวเนาะก็วิ่งเข้าไปที่หลังบ้านนะคะ
ก็ไม่กล้าออกมาเลยค่ะ ไม่มีเสียงปืนค่ะ มีเสียงปืนเสียงอะไรไหมครับ ไม่มีเสียงปืนมีแต่การทำร้ายกัน ใช่ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.พลนำกำลังไปจับกุมหนึ่ง
เยาวชนที่ก่อเหตุและเป็นคนที่พกปืนค่ะ
ปรากฏว่าก็มีปืนจริงอายุเพิ่งสิบเจ็ดเองคุณผู้ชม
ห้องเช่าตรงนี้นะคะปืนเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์กระสุนจุด
นี่ไปซ่อนอยู่ใต้เตียง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุ
ไปตามพวกที่เหลือได้ด้วยค่ะอีกสามคน
ทีนี้เหลืออีกสองระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเยาวชนทั้งหมดนี้รับสารภาพว่าก่อเหตุ
จริงนะคะ โดยบอกว่าทะเลาะกันมาก่อน
มาเจอกันอีกครั้งก็เลยก่อเหตุเลย
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการครอบครองปืน
พาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำให้ผู้อื่นหวัดกลัวด้วยการขู่เข็น
เรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยนะคะ
รถด้วยรถไม่ได้เสียภาษีรถไม่ได้จดทะเบียน
รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนขี่รถจักรยาน
ยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยหลายข้อหาเลย
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับ ได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่นะครับ
บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นตอนค่ำ
ได้ยินเสียงรถกระบะขับออกมาจากปั๊ม
แล้วได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงลั่นถนนเลย
ตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่ามีวัยรุ่นเมืองพลเนี่ยยิงกันหน้าเวทีหมอลำ
แล้วออกมาเจอกันที่ปั๊มอีกมาควงปืนโชว์กันอีก
รุมยำกันเละเลย ก็เลยเชื่อว่าเป็นเหตุของกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
เพราะปกติวัยรุ่นในพื้นที่ทะเลาะกันประจำอยู่แล้วในงานรถแห่งานหมอลำ
คือชาวบ้านเนี่ยต้องระวังตัวกันอยู่ตลอดเลยฮะ
ตามไปหรือแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ กระบะเนี่ยค่ะคือขับไปอย่างเร็วเลยไหมคะ ไม่ค่ะก็ขับไปตามตามเรียบทางช้าๆเพราะว่าตอนนั้นน่ะเส้นมิตรภาพมันรถติดค่ะเขาก็จะขับเรียบไปปกติเพราะว่ามันเป็นมันเป็นรถติดส่วนใหญ่ก็ทะเลาะวิวาทชกต่อยกันก็ถ้าหนักสุดก็จะ ขับรถวิ่งไล่กัน
แต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เจอในส่วนของมิตรภาพมากมาย
พันธุ์ตำรวจเอกถนอมสิทธิ์วงวิจารณ์ภูมิกับการสพพลนะครับ
บอกว่าตำรวจเจอตัวเยาวชนชายสี่คนไปอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งนะฮะ
ไม่มีผู้ปกครองนะฮะ มีหนึ่งในวัยรุ่นที่ถูกจับเนี่ย
จับได้พร้อมปืนยอมรับว่าเคยมีปัญหาทะเลาะ กันกับคู่อริในงานรถแห่
ทะเลาะกันมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วมาเจอกันในงานรถแห่อีกนี่เจอกันครั้งที่สองนะฮะ
แล้วก็มาต่อเนื่องที่ปั๊มอีกตอนนี้แจ้งข้อหาไปหลายข้อหา
ตำรวจบอกว่าอยากให้เป็นแบบอย่างกับวัยรุ่นคนอื่นด้วยถ้าแจ้งข้อหาน้อยข้อหาเบาเนี่ยเดี๋ยวไม่เข็ดกัน
แล้วปืนเนี่ยโอ้โหดูสิ สุดท้ายเนี่ยพอมีปืนมันก็ ใจกล้านะ
คิดว่าตัวเองมีปืนไม่กลัวอีกฝั่งหนึ่งก็ไปก่อเหตุนะครับ
อ้าวถูกจับได้แล้วนะฮะ